เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกกำนันดังเมืองเพชรเลย
เขาก่อเหตุเอาปืนไปยิงเพื่อนสนิทค่ะคุณผู้ชม
แล้วสาเหตุที่เขาไปยิงอะยิงทำไม
เดี๋ยวไปดูนะตอนที่ตำรวจพยายามที่จะคุมตัว
บอกได้เลยงานนี้เหนื่อยค่ะ ครับ
นี่คุณผู้ชมกว่าจะคุมตัวได้แต่อยากให้ฟังข่าวนี้ให้จบ
เพราะเหตุผลที่เขาบอกเนี่ยไปยิงเพื่อนสนิทเนี่ย
มันมีเหตุผลที่ฟังแล้วแบบฮะเหรอมีเหตุผลแบบนี้ด้วยใช่ไหม
นี่ตำรวจคุมตัวได้นะแล้วก็เอาขึ้นรถเพื่อที่จะไปโรงพักค่ะ
นี่อยู่ตรงทางเข้าบ้านในตำบลหนองปรงเขาย้อยของเพชรชบุรี
แล้วตำรวจสพเขาย้อยเนี่ยพอได้รับแจ้งมานะว่า
มีคนโดนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ไปตรวจสอบ
พอไปถึงก็เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมค่ะตกอยู่ปลอกนึง
คนเจ็บเนี่ยที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทของคนยิง
ชื่อว่านายวีรศักดิ์พรมแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
โดนยิงที่หน้าท้องด้านขวาค่ะอาการก็สาหัส
ญาติก็เลยต้องประสานโรงพยาบาลเขาย้อยเนี่ย
ให้มารับตัวไปรักษานี่คือคนเจ็บนะคะ
ทีนี้ เมื่อกี้แผลนี้ดูอยู่ที่ท้องด้านขวานะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนกันค่ะ
ชื่อว่าพรชัยบัณฑิตสมิทอายุสามสิบห้าปี
แล้วเป็นลูกกำนันตำบลหนองปรง
หลังจากที่เขาก่อเหตุแล้วเนี่ยเขาหนีนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับเข้าบ้านพัก
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักสองร้อยเมตรได้
ตำรวจก็เลยตามไปที่หน้าบ้านพักของนายพรชัยค่ะ

แล้วท่าทางเขาโอ้โหกว่าตำรวจจะจับได้
เขาก็พูดวกไปวนมาแล้วเหมือนกับเขามีอาการคุ้มคลั่งอะค่ะ
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเขาไปแอบไปซ่อน

ทีนี้ก็เลยถามไงถามพรชัย

พรชัยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ยิง
ครับแต่ที่ทำอะคือเขายิงตามคำสั่งเจ้าแม่
สั่งเจ้าแม่เจ้าแม่สั่งมาในหัวเขาบอกเขาได้ยินเสียงเสียงเจ้าแม่นะถูกต้องค่ะสั่งเลยฮะนี่แหละคือสิ่งที่เขาบอกกับตำรวจตำรวจมองหน้ากันแล้วก็อะไรเนี่ยเหตุผลของเขาซึ่งทางด้านแม่ของผู้ก่อเหตุแม่ของพรชัยเนี่ยนะเป็นกำนันตำบลหนองโปรงค่ะนางสมพรหอมกลิ่นบอกแบบนี้ลูกเคยมีประวัติติดยา
เมื่อวานในตอนเย็นน่ะลูกกับพูดจาไม่รู้เรื่องสติหลุด นี่ขณะคุยกับแม่นะยังคุยแต่เรื่องเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวอะ สิ่งที่แม่ทำได้คือก็เฝ้าระวังเฝ้าระวังแล้วพยายามดูแลลูกอะ จนมาตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมตัวลูกน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านปั้ง แม่ได้ยินเสียงปือือฮึนแล้วแล้วยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ยลูกยิงปืนขึ้นฟ้าหรือเปล่าอะอ้าวไม่ใช่ลูกยิงใส่เพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทด้วยทีนี้ตำรวจก็
ประเด็นนะคะปมเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องชู้สาวอะไรไหมรวมถึงอาจจะคุ้มคลั่งจากยาเสพติดด้วยเพราะว่าตอนที่สอบปากคำผู้ก่อเหตุก็ยังให้การไม่รู้เรื่องเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะแล้วก็ให้แพทย์ตรวจร่างกายตรวจสภาพจิตใจอีกครั้งหนึ่งด้วย ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ